นักท่องเที่ยวชาวจีนครับไปฝ่าฝืนมาตรา สิบเจ็ด ในการให้อาหารปลานะครับรอบเกาะไข่ที่พังงาครับ
พร้อมเตรียมดำเนินการกับบริษัททัวร์ด้วยครับ
นายสุชาติ รัตนเรืองศรีผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลสำนักงานบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่หกบอกว่า
หลังได้ร่วมกันให้อาหารสัตว์ทะเลบริเวณชายหาดด้านทิศตะวันตกของเกาะไข่นอกที่อำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงา
จำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
โดยไกด์ก็ได้ใช้เงินสดประกันตัวนักท่องเที่ยวไปละคน ห้าหมื่น บาทครับ
ส่วนกรณีของไก๊แล้วก็บริษัทนำเที่ยวเองเจ้าที่ก็ได้มีการถ่ายรูป
แล้วก็บันทึกให้ผู้ที่เกี่ยวข้องรับทราบ
ก่อนจะส่งต่อให้กับสำนักงานทะเบียนธุรกิจนำเที่ยว
และมะกุเทศจังหวัดภูเก็ตดำเนินการต่อไปครับ